ทีนี้เราไปได้คลิปกล้องวงจรปิดคลิปใหม่ด้านหลังนี้ค่ะ
คุณผู้ชมลองสังเกตดีดีนะคะจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปมาเลยก็ได้นะคะอืมอ่า
เดี๋ยวเรือค่อยเทียบท่ามาเติมน้ำมันมาเติมน้ำมัน
แล้วนับจำนวนคนดีค่ะว่าในเรือเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนคะ
มีทั้งหมด ห้าคน แต่จริงๆแล้วเข้าไปกันกี่คนคะ ครับ
ไปกันหก หกคนหญิงสามชายสามถูกไหมคะ
แล้วใครที่หายไปคะ ถูกต้องค่ะ คุณแซนหายไป
นี่คุณโรเบิร์ตคุณแตงโมคุณปอคุณกติกแล้วก็คุณจ๊อป
คำถามหายไปไหน แซนหายไปไหน เจ้าตัวต้องออกมาตอบคำถามนี้ ครับ
เป็นคลิปล่าสุดที่เราได้มาค่ะคุณผู้ชมนะครับ
ขับมาเทียบท่าที่ร้านเจสกีบริเวณใกล้กับสะพานพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี
มาขอเติมน้ำมันซึ่งปกติแล้วร้านนี้ ทั่วไปแล้วจะไม่รับเติมน้ำมันให้กับเรือทั่วไป
แต่วันนั้นเนี่ยคุณปอเข้าไปขอความช่วยเหลือทางร้านก็เลยเติมให้นะคะ
ทีนี้เรือของแก๊งเพื่อนของคุณแตงโมเข้าเทียบท่าตอนไหนคะ
นาฬิกายี่สิบห้านาทีตอนนั้นบนเรือนับอีกครั้งหนึ่ง
มีใครบ้าง มีปอเป็นคนขับเรือนะตอนนั้นมีคุณแตงโมมีกระติกมีจ๊อบมีโรเบิร์ตมาด้วยแต่ไม่มีแซน
บรรยากาศในเรือช่วงที่มีการเติมน้ำมัน ยังมีการเปิดไวน์ แล้วรินให้กับทุกคนดื่ม
บรรยากาศดูปกติไหม
ใช่คุณแตงโมก็นั่งอยู่เนี่ยด้านในปกติ
ทีนี้เราไปถามเด็กที่เติมน้ำมันให้ ชื่อว่าพัสวุฒิสุดจิตอายุ สิบเก้า ปี
น้อง ตอนที่เติมน้ำมันให้เนี่ยสังเกตสังการลักษณะผิดปกติอะไรไหม
น้องพาสวุฒิบอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
ในเรือเนี่ยมีผู้ชายทั้งหมดเนี่ยสามคนก็คือ
มีคุณปอมีคุณโรเบิร์ตมีคุณจ๊อปก็คือตามนั้นแหละ
แล้วในเรือมีผู้หญิงอีกสองคนก็คือแตงโมกับกติกนะคะ
คนที่ขับเรือเป็นใครเหรอปอเป็นคนขับเรือนะตอนนั้น
แตงโมกับกระติกนั่งกาบซ้ายส่วนกลางของเรือส่วนผู้ชายอีกสองคนนั่งตรงไหน
นั่งอยู่หน้าเรือกับท้ายเรืออันนี้เด็กที่เติมน้ำมันบอกแบบนี้นะคะ
เขากับน้องชายก็เลยลากสายมาเติมน้ำมันให้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลิตรเป็นเงินก็เป็นพันนะนะคะ
ตลอดเวลาที่มีการเติมน้ำมันในเรือก็ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกตินะ
เออพอปอนำเรือเทียบท่าเสร็จก็ไปนั่งหลังเรือไปคุยกับเพื่อน
ถามต่อแล้วลักษณะการพูดคุยดูเขาสนิทสนมกันไหมโดยเฉพาะการคุยกับผู้หญิงทั้งสองคนกติกกับกับคุณแตงโม
ลักษณะสนิทกันนะคะแต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะ
น้องคนนี้บอกว่าเราก็ถามนะว่าเอ๊ะคุยกับใครแล้วดูสนิทมากกว่า
คุยกับกติกปอคุยกับกติกดูสนิทสนมกันมากมากกว่าการที่ปอคุยกับคุณแตงโม ครับ
แต่คุณปอบอกว่าเป็นเพื่อนกับคุณแตงโมตั้งแต่อายุสิบหก เออเป็นมาสิบกว่าปีแล้วอะ
แคสติ้งด้วยกัน มันแปลกไหม กระติกเพิ่งมารู้จักทีหลัง
นะคะส่วนผู้ชายอีกสองคนไม่ได้คุยกับคุณแตงโมนะคะแล้วสุดท้าย
คุณปอนำวายมาเปิดแล้วเทแก้ววายให้ทุกคนดื่ม
แล้วนำมือถือมาถ่ายรูปในระหว่างที่เขากำลังเติมน้ำมันให้
หมายถึงเด็กเติมน้ำมันเนี่ยนะคะมีคนในเรือ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นกระติกหรือเปล่าหรือว่าผู้ชายที่อยู่ในเรือ
โทรศัพท์ไปหาคนคนหนึ่งลักษณะมีการพูดคุยเหมือนมีการนัดแนะให้
ให้เจอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนี่หรือเปล่าอาจจะเป็นคำตอบว่า
แซนไม่อยู่ในเรือนะตอนนี้ นะคะแซนอาจจะไปเจอกันที่ ครับ
ร้านตานิดเลยไหมนะคะพอเติมน้ำมันเสร็จ
เรือของกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมก็เคลื่อนตัวออกไปทางจังหวัดนนทบุรี
นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ตอนนั้นคุณโมเธอยังอยู่นะ